ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้พี่น้องชาวภาคอีสานน่าจะเบาใจ
แล้วก็สบายใจขึ้นได้เปราะหนึ่ง

เพราะไอ้โจรไม่แน่ใจว่าจะเรียกโจรเรียกคนร้าย

แต่มันคือภัยสังคมผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปี

ฉันกำลังพูดถึงผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายนิพัฒน์พรมนิกร
ผู้ชายคนนี้มันแสบมากคุณผู้ชม
มันปลอมตัวเป็นตำรวจทุกอย่างเหมือนตำรวจเป๊ะ
บัตรเอ่ยเครื่องแต่งกายเอ่ยบัตรห้อยคอเอ่ย

มันปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วไปตระเวนหลอกชาวภาคอีสาน
หลอกยืมเงินชาวบ้านหนักกว่านั้นค่ะ
คือมันตีสนิทสาวหน้าตาดีแล้วลวงเขาไปร่วมหลับนอน
อนาจารย์เขาที่สำคัญถ่ายคลิปแบ็คเมลไว้ด้วยนะ
เอาคลิปเนี่ยมาขู่เรียกรับเงินอีกจับมันได้
ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจไปจับกลุ่มนายนิพัฒน์
พรมนิกรอายุยี่สิบเจ็ดปีต้องขานชื่อมันอีกครั้งค่ะ
เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดถูกตำรวจภูทรภาค๓
จับกลุ่มมาสอบปากคำหลังจากที่นายนิพัฒน์เนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลยะโสธร
ในข้อหาตามความผิดคือตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์
แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็คือตำรวจคุณดูนะ

มีเข็มกลัดมีตราต่างติดครบเลยค่ะ
เสื้อกั๊กกองปราบเอ่ยตราตำรวจเอ่ย
เสื้อโปโลตำรวจภูทรภาคสามเอยป้ายคล้องคอ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันปลอมได้เหมือนจริงมั่ง
เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมค่ะแยกไม่ออกว่าไหนของจริงของปลอมนะ

ก่อนหน้านี้ค่ะจริงแล้วมีผู้เสียหายหลายคน
ไปแจ้งความบอกว่านายนิพัฒน์เนี่ยเขาไปตัดต่อรูปภาพ
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
ยศร้อยตำรวจโทแหมจะเป็นผู้หมวดซะด้วย
จากนั้นก็เข้าไปตีสนิทกับฝ่ายหญิงผ่านเฟซบุ๊ก

หรือถ้าเกิดว่าไปเจอว่าร้านค้าไหน
ประกอบธุรกิจลักษณะธุรกิจเป็นสีเทา
ก็จะขู่เรียกรับเงิน
แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอผู้หญิงหน้าตาดี
มันหลงคารมเข้าแม้ก็นะมียศมีตำแหน่ง

ถ้าเกิดว่าไปเจอผู้หญิงหน้าตาดีหลงคารม
นายคนนี้นายนิพัฒน์จะทำไง
ล่อลวงเขามาร่วมหลับนอน

ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติโชคโชนมากผู้ชายคนนี้
เพราะว่ามันไปตระเวนก่อเหตุ
ในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคอีสาน
เคยถูกแจ้งความให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดยะโสธรจังหวัดสุรินทร์
แล้วจังหวัดขอนแก่นก็มีล่าสุดถูกจับกุมตัวแล้วนะคะ